กลับมาแล้วค่ะกับบันเทิงไทยรัฐเช้าแบบนี้นะคะ
ไม่เสียเวลาค่ะเราพาไปดูแก้มวิชญานีค่ะ
เมื่อวานนี้นะคะก็แถลงคอนเสิร์ตใหญ่ครั้งแรกในชีวิตของเธอค่ะ

จะมีคอนเสิร์ตนี่แหละค่ะครั้งแรกของเธอเลยค่ะ

ตาร์หญิงคนแรกของเมืองไทยจริงหลายคนรอคอยนะคุณว่า
เมื่อไหร่จะมีคอนเสิร์ตเพราะว่าเสียงร้องอันทรงพลังของเธอเนี่ย
เธอควรจะมีคอนเสิร์ตครั้งใหญ่คอนเสิร์ตเดี่ยวของตัวเองได้ไปตั้งนานแล้ว
ซึ่งครั้งนี้นะคะจะจัดในเดือนเมษายนค่ะที่พารากอนฮอลล์
ดิฉันขอเมาส์ให้ฟังนะคะคือเอาพูดตรง
คือแก้มเนี่ยสังกัด เอ็กแซค ใช่ไหมคะ ค่ะ อ่านะคะแต่ปรากฏว่า
ยูเอ็กแซคไม่เคยมีคอนเสิร์ตเลย คนที่จัดคอนเสิร์ตให้คือพี่ชอต
เอทามนะคะในสิบปีนี้โอ้โหเมื่อวานก็จัดเต็มจริงค่ะ
ส่วนรายละเอียดจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปฟังสัมภาษณ์กันเลยค่ะ
ให้โอเค
เป็นเป็นแสงและเงาด้วยแล้วก็คือน้องก็ใส่รัดร่างขนาดนั้นนะคะพี่

ของแท้ค่ะมันเป็นเงาแล้วมุมข้างเรามันจะได้มันคือเราไม่ได้ยืนหน้าตรง

เป็นเรื่องของทางลิขสิทธิ์แล้วกัน
น่าจะเป็นเรื่องของการต่อสัญญาเพลงของทางผู้ใหญ่
ของทาง ค่ายที่เราไปร้อง
เป็นอีกผลงานหนึ่งที่เราภูมิใจมาก

เราก็เสียดายที่มันไม่ได้อยู่ต่อไปแค่นั้นเอง
แต่แก้มเชื่อว่ามันก็จะอยู่ในความทรงจำของคนที่เขาเชียร์เรา
ค่ะต้องเล่าให้ฟังค่ะเรื่องลิขสิทธิ์ที่

แล้วก็ค่ายทางลาดพร้าวเนี่ยนางเคลียร์ไปเรียบร้อยนะคะ
จริงพี่แจ๊คตอนเห็นครั้งแรกคุณผู้ชมคะอันนี้คอหอสตเนอะ
เห็นครั้งแรกแอบขยี้ตานี่คอนเสิร์ตใคร ค่ะ
ก็มาซูมดูชื่ออ้าวแก้มวิชญานี
แต่อย่างที่แก้มบอกไปว่าโนรีทาจ้ายืดน่องนิดเดียว
น้ำหนักลดไปภาพนี้นะคะบางคนบอกว่าโอ้โหบิดเลยนะคะ
จริงแล้วคือน้ำหนักลดไปหกกิโลค่ะ
เนื่องมาจากไม่ได้ออกกำลังกายนะคะเล่นละครเวทีอยู่นะคะ
แล้วก็ใครเป็นแฟนคลับคุณน้องแก้มนะคะก็ไปเชียร์กันได้เมษายนนี้ค่ะ
คือเอาเป็นว่าโหมงานหนักจนผอมนั่นแหละนะคุณผู้ชม